เรื่องราวของน้องที่ถูกได้ตั้งฉายาว่าน้องน่าจะเป็นวันลีสอง
เพราะว่าเป็นเด็กหญิงยอดกระตันอยู่

แต่ทุกวันตอนพักกลางวันของโรงเรียน
ไม่เคยได้เล่นกับเพื่อนไม่เคยได้ทันกินข้าวอิ่ม
แต่ขออนุญาตคุณครูปั่นจักรยานกลับบ้าน
เพื่อไปดูแลพ่อค่ะที่ป่วย
แล้วก็ยังมีคุณย่าที่ป่วยช่วยตัวเองไม่ได้อีก

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นภาพของน้องใบเฟิร์นค่ะ
น้องใบเฟิร์นชื่อจริงว่าเด็กหญิงกัญญาพัฒน์บัวเรือง

อยู่ชั้นป ห้า ของโรงเรียนกบินบุรีที่จังหวัดปราจีนบุรี

น้องขี่จักรยานปั่นจักรยานแบบนี้จากโรงเรียนซึ่งจากโรงเรียนเนี่ยไปบ้านก็
มาสักหนึ่งกิโลเมตรมาแบบนี้ทุกวันตอนพักเที่ยงนะคะไม่เคยได้อยู่เล่นกับเพื่อนนะคะ
เพราะว่าจะต้องมาดูแลคุณพ่อซึ่งป่วยติดเตียง
น้องจะมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้คุณพ่อแบบนี้
ป้อนอาหารกลางวันให้กับพ่อได้ทานค่ะ
คุณพ่ออายุสี่สิบสามปีชื่อนายสุวัชชัย
พ่อน้องเนี่ยป่วยติดเตียงเพราะเคยประสบอุบัติเหตุนะคะ
รถจักรยานยนต์ล้มนั่นเองค่ะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งคนที่น้องต้องดูแลคือคุณย่าอายุเจ็ดสิบปี
ย่าเนี่ยนะคะชื่อนางทงชัยป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบ
แล้วคุณย่าเนี่ยเป็นอำมพลึกครึ่งซีกด้วยนะคะ
ยังพอได้นะที่คุณย่ายังพอทานอาหารเองได้บ้าง

แต่ตัวคุณพ่อของน้องใบเฟิร์นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
น้องเป็นคนดูแลจัดการทุกอย่างทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นการหุงหาอาหารป้อนข้าวดูแลเรื่องน้ำ
ดูแลการเปลี่ยนแพมเพิร์ตเช็ดตัวให้คุณพ่อแล้วก็คุณย่า
ถามว่าแล้วปู่ล่ะปู่เนี่ยอายุเยอะนะคุณ
ปู่เจ็ดสิบห้าแต่ยังทำงานอยู่เลย
ปู่คือคนเดียวที่ทำงานหาเงินดูแลทั้งครอบครัว
ปู่ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ได้เงินมา
ก็จะแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายส่งมาให้ที่บ้าน
ให้น้องใบเฟิร์นได้ดูแลทั้งพ่อและย่าเดือนละประมาณ สี่พัน บาท
ฟังเสียงน้องเองแล้วกันนะคะ ก็ล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวแล้วก็ข้าวให้ย่ากิน แล้วก็เป็นแพมเพิร์สแล้วก็ไปโรงเรียน แล้วกลางวันกลางวันก็ต้องมาดูแล
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะล่าสุดทางด้านของทางเทศบาลตำบลเมืองเก่า
แล้วก็เพื่อนบ้านคณะครูโรงเรียนนะคะของโรงเรียนอนุบาลกบินบุรี
ก็ไปเข้าเยี่ยมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องใบเฟิร์นค่ะ
เด็กหญิงยอดกระตันยูที่คอยดูแลทั้งพ่อและย่าแบบนี้

น้องเนี่ยมักจะขออนุญาตพักกลางวัน
ทุกครั้งแล้วก็จะขอปั่นจักรยานมา
ซึ่งครูเองก็อนุญาตเพราะเข้าใจน้องนะคะ

ก็ยังมีการขอให้จิตอาสาสักสองคนไปเป็นเพื่อนน้องด้วย
เพราะกลัวว่าน้องอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือถามว่าแล้วตัวแม่น้องล่ะไปไหน
คุณครูก็มีการให้ข้อมูลมาด้วยเห็นทราบว่าคุณแม่เนี่ยได้เลิกรากับคุณพ่อของน้องใบเฟิร์นไปนานแล้วนะคะ
น้องก็เลยกลายเป็นว่าต้องคอยดูแลทั้งย่าแล้วก็พ่อส่วนปู่ก็ทำงานอยู่กรุงเทพ
ใครจะช่วยเหลือน้องเราขึ้นเลขที่บัญชีของน้องเอาไว้ให้แล้วนะคะ
คือเนี่ยแหละค่ะอยู่ที่หน้าจอนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นบัญชีของคุณพ่อของน้องใบเฟิร์นค่ะ ค่ะ